คุณผู้ชมคะวันนี้มีประเด็นร้อนหลายเรื่องจริงค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมากตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
กรณีนายอนุสรสมาชิกสปท.
เป็นลูกค้าประจำร้านอาหารชื่อดังร้านหนึ่ง
แล้วก็ถูกบาร์เทนเดอร์หนุ่มที่ร้านนั้นไปแจ้งความที่สนบางซื่อ

เป็นลักษณะของการใช้หลังมือตบเสยเข้าไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็มีการนำภาพภาพนี้ไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล

ตัวนายอนุสรสมาชิกสวทบอกว่า
ไม่พอใจที่บาร์เทนเดอร์หนุ่มคนนี้เรียกว่าป่า
ในโลกโซเชียลก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคำว่าป๋ามันไม่สุภาพตรงไหนนะคะ

ยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายก็ต้องเสียค่าปรับกันไปนะคะ
วันนี้ค่ะนายอนุสรจิระพงศ์สมาชิกสปท
ที่เป็นคนในคลิปภาพเนี่ยค่ะที่นั่งอยู่นะคะ

สมาชิกสวทเขาบอกเขาแค่เขกหัวล้อเล่นนะคะ

ก็ไปที่สนบางซื่อค่ะ
พบพนักงานสอบสวนก็ไปไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีนะคะ
คู่กรณีก็คือนายชาติอลงกรนิรยาน
เป็นบริกรในร้านอาหารชื่อดังในลาวิลล่าสาขาอารีนะคะ

ก่อนหน้านี้เข้าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่า
ถูกทำร้ายร่างกายถูกนายอนุสรสมาชิกสปทเนี่ยใช้หลังมือตวัดตบมา
หน้าแล้วก็แก้มขวาเนี่ยมีรอยแดงๆได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีภาพเมื่อสักครู่นี้จากคลิปในกล้องวงจรปิดนะคะสุดท้ายวันนี้เนี่ยนายอนุสรณ์บอกว่าขอรับผิดชอบ
ขอเยียวยาผู้เสียหายที่ต้องทำให้หยุดงาน

แล้วก็ขอโทษสังคมต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เคยเจอกับนายชาติอลงกรบาร์เทนเดอร์คนนี้คุ้นเคยกันดี
เคยบอกแล้วว่าอย่าเรียกป๊ามันไม่สุภาพ
แล้วก็บอกการกระทำวันนั้นในคลิปนี้ค่ะ
เขาบอกว่าแค่เขกหัวนะเป็นการหยอกล้อ
ไม่คิดว่านายชาติอลงกรจะน้อยใจเสียใจเป็นเรื่องใหญ่

แต่เรื่องนี้ก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของตัวเองนะคะ
ทีนี้ตัวนายชาติอลงกรนะคะที่เป็นบาร์เทนเดอร์แล้วก็ไปแจ้งความ
เขาบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
เข้าใจว่านายอนุสรไม่ได้ตั้งใจขอโทษนายอนุสรด้วย
ที่เรียกป่าที่เป็นคำพูดไม่เหมาะสม

บอกว่าตัวเองผสมเครื่องดื่มไปให้นายอนุสร
ต่อมาเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานบอกว่านายอนุสรเรียกให้ไปพบ
ตัวเองก็เดินเข้าไปตั้งใจจะไปคุย

ก็เลยเรียกสรรพนามแทนตัวนายอนุสรว่าป๋า
คือก่อนหน้านี้ปกติก็จะเรียกว่าคุณนั่นแหละ
แต่วันนั้นเขาบอกเขาตื่นเต้นตกใจไม่รู้จะคุยยังไง
ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เลยเรียกว่าป่าไป
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เรื่องนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดินค่ะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนพิจารณาให้แจ้งข้อกล่าวหาว่า
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุ
ให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ
โทษก็คือจำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
พนักงานสอบสวนลงความเห็นให้มีการปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ว่าจะต้องมีการตรวจสอบ
เรื่องของจริยธรรมของสปทหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับนายอลงกรพลบุตรรองประธานสปทนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าสปทได้ส่งเรื่องนี้
ให้คณะกรรมการจริยธรรมสปทไปหาข้อเท็จจริง

ระหว่างนี้เนี่ยนายอนุสรยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้
กว่าผลสอบสวนจะออกมา
ไม่จำเป็นต้องมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง

ไม่เกี่ยวกับการใช้ตำแหน่งสปทค่ะ
เรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ต้องให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
เกี่ยวกับเรื่องของสปทเขกหัวพนักงานในร้านอาหารด้วยนะคะ
ท่านนายกบอกว่าก็มีการตรวจสอบ
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องของจริยธรรมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ